ลองคิดเล็กลงมาแล้วให้มันได้จำนวนมากดีกว่า
อย่างร้านนี้เนี่ย คือทุเรียนเนี่ย
ถ้าจะกินซื้อยกลูกตอนนี้มันสี่ห้าร้อยนะปุ้ย
กรี๊ดชอบทุเรียนมาก

ถามปุ้ยคำนึงกินต่อหนึ่งครั้งกี่ภู

จริงเหรอ ซื้อเพิ่งซื้อก้านยาวมาประมาณสามโลเจ็ด
เมื่อกี้หมูก็สิบไม้นี่ก็เป็นกิโลเหมือนกันเหรอ

เอ้าไปดูเจ๊น้อยเจ๊น้อยเขาขายแบบนี้
ขายอยู่ในตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชรครับลูกค้าลุมกันเต็มเลย
เพราะว่าเธอขายทุเรียนเป็นภูมีตั้งแต่ภูละห้าบาท
เขาบอกขายดีปอกไม่ทันเลยนี่อันนี้นี่ขวามือสิบบาทนี่ห้าบาทห้าบาทนี่เท่านี้เท่านี้นี่นะฮะ นะครับ
เจ๊น้อยหรือว่านางสุวรรณีสอนวิจารณ์ท่านอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
บอกว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีไหนจะเจอโรคโควิดสิบเก้าทุเรียนก็ขายไม่ค่อยได้
แถมไอ้ทุเรียนต้นฤดูมันออกมาใหม่ออกมาน้อยคุณผู้ชมครับ
มันก็แพงสิครับลูกใหญ่ก็ปลาเข้าไปสี่ห้าร้อยขายยากเจ๊บอกขายยาก
คนไม่ค่อยซื้อหรอกนะฮะจนวันหนึ่งพอลองปอกทุเรียนแบ่งขาย
เป็นภูเป็นภูแบบนี้เฮ้ยขายดีนะขายได้อย่างที่บอกครับ
คือคิดใหญ่บางทีมันขายยากลองคิดเล็กบ้างนะฮะแล้วมันขายได้
แบบนั้นก็เลยปอกแบบนี้เป็นต้นมาเลยคือทุเรียนที่เอามาปอกขายเป็นภู
ราคาตั้งแต่ห้าบาทเป็นต้นไปเลยนะครับตามขนาดของภูแล้วก็สายพันธุ์ของมัน
อย่างพันกระดุมนะฮะพันนกกระจิบอะไรแบบนี้
จะถูกกว่าพันชนีไข่โดยมีหมอนทองเนี่ยราคาสูงกว่าพันอื่นนะครับ
ก็เป็นธรรมดาแหละก่อนปอกขายจะชั่งน้ำหนักก่อน
แล้วก็เฉลี่ยราคาตามขนาดภูกำไรเนี่ยก็ยังได้เท่าเดิมนะฮะ
ลูกค้าซื้อง่ายไงตัดสินใจง่ายไงหันไปเห็นโอ้โหลูกละสี่ห้าร้อยมันก็ไม่ไหว
แต่ถ้าหันมาเห็นแบบนี้เอ้ามันก็พอได้หายอยากนะคุณผู้ชมนะ
คือขายแบบนี้เจ๊น้อยเขาก็มีมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ
บอกว่าไม่ต้องห่วงฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตลอดเวลาด้วยนะครับ